อีกหนึ่งเรื่องก็โอ้โหข่าวนี้ค่อนข้างจะสลดใจนะ
คือปู่สุดทนเห็นลูกชายแท้ของตนเองเมากัญชาผสมเหล้า
เอาไม้แขวนเสื้อเนี่ยกระหน่ำตีลูกปางตายอะ
เอาไม้แขวนเสื้อตีจนตัวลายทั้งตัวไปหมดเลยคุณผู้ชม

ชอบเมากัญชาเมาเหล้าก็ทุบตีลูกเมีย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กหญิงอายุเพียง๑๐ขวบเรียนชั้นป๔

เด็กหญิงสิบควบกับตัวนิดเนี่ยเดี๋ยวดูสิเนี่ยตัวนิดเดียวต้องขออนุญาตเบอร์เอาไว้นะ
เธอเนี่ยเปิดให้ดูโอ้โหแผลเต็มตัวคุณผู้ชมดูดิ
มีรอยถูกตีเป็นแนวนะฮะทั้งแขนหัวไหล่ที่หลังที่ก้นมากกว่า ยี่สิบ แผล
อันนี้คือรอยของไม้แขวนเสื้อนะคุณผู้ชม
และที่มันน่าสะลดใจคือคนตีคือพ่อแท้ของน้องเขา
ไปฟังเสียงน้องเขาเล่าหน่อยนะครับ
เรื่องอะไรหนูทำผิดอะไรคะ ก็แค่ไม่ได้เก็บที่นอน
นะคะ แล้วพ่อเขา
เมาไหม เมาค่ะ ปกติหนูโดนตีประจำไหม

มีใครโดนนอกจากหนูอีกไหม
ก็เป็นน้องคนกลางค่ะ

เหตุการณ์ที่โดนตีล่าสุดคือไม่ได้เก็บที่นอน
ครอบครัวนี้เขามีพี่น้องกันสามคน
คนแรกที่บอกคุณผู้ชมไปคือเด็กหญิงคนนี้อายุสิบขวบ
และเด็กคนนี้ไม่ได้โดนตีคนเดียว
ยังมีน้องอายุห้าขวบเป็นน้องคนกลางโดนตีเหมือนกัน

ยังเด็กเกินไปอันนี้พ่อเลยไม่ตี
มีสามขวบห้าขวบและสิบขวบ

พาเด็กมาแจ้งความที่โรงพักสาขาจังหวัดสมุทรประการก็บอกว่า

มันหนักมันรุนแรงไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน
เกือบทุกวันย้ำว่าเกือบทุกวันนะฮะและสิ่งที่ทำให้พ่อของเด็ก
ชอบตีลูกอย่างโหดร้ายแบบนี้คือเหล้ากับกัญชา
พอเมาสองอย่างรวมกันแบบนี้หลอนทุบตีลูกเมียเป็นประจำ

เสื้อผ้าหนีออกไปแล้ว นะฮะตำรวจก็เลยต้องพยายามติดตามตัวให้ได้เพราะว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วก็จะมีการประสานไปยังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปช่วยดูแลเด็กทั้งสามคนและดูแลครอบครัวนี้ต่อไปนะครับ